หลังจากที่เมื่อวานนี้รวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทย
เขาก็ประกาศว่าจะร่วมเดินหน้าไปด้วยกันนะฮะ
บางคนถึงขั้นบอกว่าเป็นการสลายสีแดงสีเหลืองไปหมดแล้วนะ

วันนี้ครับที่รัฐสภาก็มีความเคลื่อนไหว
เพราะว่าประมาณสักสิบโมงที่ผ่านมามีการประชุมกันครับ
โดยประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์นะครับ
ก็เชิญตัวแทนวิบสามฝ่ายมีวิบวุฒิสภา
แล้วก็บรรดาสอสอทั้งจากในฝั่งของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่
แล้วก็จาก ว่าที่รัฐบาลในอนาคตมาพูดคุยกันนะฮะ
ญัตติหลักที่จะมีการพูดคุยกันวาระพิจารณาในการประชุมสองเรื่อง
คือหนึ่งยัตติด่วนด้วยวาจาที่ขอให้รัฐสภามีมติทบทวนเรื่องการพิจารณา
มติ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับว่าจะโหวตนายกชื่อเดิมซ้ำไม่ได้เนี่ย
ที่คุณรังสิมันโรมสสก้าวไกลเสนออันนี้คือวาระแรก
แล้วก็อีกวาระหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองเจ็ด
แล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยนะครับว่าสำหรับการโหวตเลือกนายกนั้น
ก็มีการประเมินกรอบเวลาครับ การอภิปรายอาจจะให้สวได้ หนึ่ง ชั่วโมง
สสสามชั่วโมงแล้วก็อยากจะให้เริ่มโหวตได้เนี่ยตอนบ่ายสาม
เพื่อให้เสร็จสิ้นไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ที่จะถึงนี้วันอังคารหน้านะครับขณะที่สสรังสิมันโรมยืนยันครับจะยังคงเดินหน้ายติ
ที่เสนอให้สภาทบทวน การที่ลงมติกันว่าเสนอชื่อคนเดิม
โหวตนายกซ้ำไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ยังคง รักษาจุดยืนตรงนี้เอาไว้
ส่วนความพร้อมจะไปเป็นฝ่ายค้านสสรังสิมันต์โรมบอกว่าต้องรอดูวันโหวตนายก
สิงหาก่อน ฝ่ายค้านจะเกิดขึ้นได้ต้องมีรัฐบาลก่อน
ก็ต้องดูก่อนว่ารัฐบาลจะตั้งได้หรือเปล่า
ถามถึงการที่รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
ที่เขาจะมาช่วยยกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
คุณรังสิมันโรมบอกว่าก็ขอย้ำจุดยืนของพรรคก้าวไกลคือเหมือนเดิม
ไม่โหวตให้แคนดิเดตจากนายกพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคนใดก็ตามนะฮะ
และความรู้สึกของสอสอในพักตอนนี้
เขาบอกว่าก็ไม่ต่างกับประชาชนหรอก ผิดหวังแต่ชีวิตต้อง move on ฮะ
จุดยืนของพรรคก้าวไกลเราก็เหมือนเดิมว่าเราคงไม่ให้คะแนนนะครับ
สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีในชื่อของคุณเศรษฐาหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ
หากมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะในฝั่งพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าเราก็ยืนยันไปหลายครั้งนะครับว่าถ้ามีลุงไม่มีเรา
เราได้รับความรู้สึกจากพี่น้องประชาชนว่าผิดหวังเนี่ยค่อนข้างเยอะ
มันก็ทำให้ เราก็รู้สึกแบบเดียวกัน เราก็รู้สึกแบบเดียวกันเออว่า
ประเทศของเราสุดท้ายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราอยู่แบบเดิมนะครับ
เพิ่มเติมคือพรรคการเมืองซึ่งน่าจะเป็นพันธมิตรกับเรานะครับ
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้อยากเห็นภาพแบบนี้
ด้านรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณธนกรวังบุญคงชนะบอกว่า
พูดคุยกันกับเพื่อไทยเรียบร้อยดีครับและที่มีกระแสข่าวว่าจะแบ่งโคต้ารัฐมนตรี
รทสชรวมไทยสร้างชาติจะได้รัฐมนตรีว่าการสามตำแหน่งและมีอีกหนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรี
ย้ำว่าไม่ได้มีเงื่อนไขตรงนั้น ไม่ได้มีการแบ่งโควต้ากระทรวงต่างๆ แบ่งเค้กก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะ ถึงเวลาที่ต้องปรองดองกันแล้ว และการเสนอแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นใคร